ผลประชุมของสบคล่าสุดในวันนี้นะครับสุดท้ายแล้วมี
มติให้มีการต่อพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนด้วย
ว่าที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่นะครับที่ท่านนายกเป็นประธานก็เห็นชอบ
ให้มีการผ่อนปลนกิจกรรมและกิจการในเฟสที่ห้านะฮะ
ก็เป็นกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงเช่นสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะอาบอบนวดร้านเกม
ภายใต้ข้อกำหนดที่ออกไว้อย่างเข้มงวดเช่นสถานบันเทิงทุกแห่งจะต้องปิดภายในเที่ยงคืน
ห้ามมีการค้าประเวณีอย่างเด็ดขาดทั้งนี้หากพบมีการติดเชื้อก็จะถูกลงโทษ
และรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยส่วนเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศไทย
นั้นมีการอนุญาตให้กลุ่มชาวต่างชาติที่เป็นญาติของผู้ที่มีใบอนุญาตทำงานเข้าประเทศได้
นักเรียนผู้ปกครองของชาวต่างชาติคนต่างชาติที่เข้ามานะครับ
ต้องรักษาในประเทศไทยชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาตามข้อตกลงพิเศษ
แขกรัฐบาลและนักลงทุนนั่นเอง
แต่ว่าเข้ามาแล้วก็ต้องผ่านการคัดกรองแล้วก็การกักตัวด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ ส่วนรายละเอียดเรื่องพรกฉุกเฉินเดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ